มาดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับพี่น้องโดยเฉพาะพี่ป้าน้าอา
บางทีเราเจอเดินขายขี่จักรยานขายเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
การขายในช่วงนี้ช่วงโควิดนะสถานการณ์เป็นยังไงบอกเล่ามาหน่อยนะฮะ
เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ไลน์ที่หน้าจอก็ได้
นี่คือภาพของวันนี้ที่แยกคอกวัวอย่างที่ทราบนะฮะ
ในช่วงเวลาเนี่ยฮะประมาณเนี้ยถ้าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบหกสิงหาคมเนี่ย
สักช่วงนี้หลังสลากออก สามสี่ วันเขาจะมารับสลากกัน
ซื้อเป็นเล่มรวมเลขรวมชุดอะไรก็แถวนี้นี่แหละ

นี่ไม่รวมคนเร่ร่อนที่อยู่แถวนี้นะคุณเขียนมาสอน
ปกติคนไร้บ้านก็จะอยู่แถวนี้ใช่ไหม
คอยรับของบริจาคอะไรพวกนี้นี่ฮะเห็นไหมนี่ฮะมาดูกันว่าเออเล่มเท่าไรแบบไหนอะไรยังไง
เลขชกเลขชุดสลับเลขได้กี่ชุดเอาก็ว่ากันไป
น้ำหนึ่งเขาก็ให้เลขมาแล้วไม่รู้หาเลขกันหรือเปล่า
ทั้งห้าทั้งเก้าอะไรทั้งเจ็ดอะไรเนี่ยนี่นะฮะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะที่แยกคอกวัวนะครับ
อย่างแม่ค้าพ่อค้าที่เราคุยด้วยเนี่ยบอกว่าโอ้โหตอนนี้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เงียบเหงาเหลือเกินเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ผู้ที่เขาจะมาซื้อแบบยกเล่มเอาไปขายกันเนี่ยก็น้อยลงมาก
อย่างปกติเนี่ยสลากเล่มนึงนะเล่มหนึ่งนะฮะเริ่มขายเนี่ยเก้าพันกว่าบาท
งวดนี้เนี่ยที่มารับกันในวันนี้เนี่ย
เหลือแค่เล่มนึงเจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้น
กว่า แล้วก็ไหลลงมาเรื่อย ๆโควิดค่ะ จ้า ทำไมมันถึงลดลงเยอะขนาดเพราะว่าโควิด มันขายไม่ออกเลย ใช่คนคนลงกับเอยคนลงแผงน้อยลง ลดจำนวนในการลงแผงน้อยลงค่ะ

บอกว่าอยากให้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่ารัฐบาลเนี่ย
ช่วยยุติการประกาศรางวัลออกไปก่อนได้ไหม

ก็คือถ้ายังขายต่อเนี่ยสงสัยต้องแบกภาระขาดทุนกันทุกงวด
เพราะคนออกมาซื้อน้อยลง นะฮะที่สำคัญก็คือ ค่ะ
ที่เขามารับสลากกันในช่วงเวลานี้เนี่ย

ก็เพราะเป็นโคต้าที่เขาจองเอาไว้
ถ้าไม่มารับเดี๋ยวถูกตัดโคต้าก็ยุ่งอีก
บางคนมารับก็ต้องมาเสี่ยงกับการมาเจอผู้คนอีก
ก็เสี่ยงกับโควิดอีกเอาฟังเขาหน่อยนะฮะ
เขาก็ตัดโคต้าเราเราก็ตายเลยเราเอาอะไรกินอะแล้วเดี๋ยวนี้รัฐบาลดีแล้วกันนะ ชอบตัด

ฐบาลช่วย แล้วมันจะขาดทุนไหมเราเอาไปแล้วไม่ ขาดทุนก็มีไม่ขาดทุนก็มี ก็อย่างงวดที่แล้วรัฐบาลช่วย
รัฐบาลช่วยศูนย์ศูนย์สี่ คนไม่ซื้ออะ แม่ค้าคนขายก็ถูกหมดเลย อันตราย ยังไงบ้างฮะ ก็มัน ไม่อยากออก
มาถ้ามันทอดเขาไม่เรื่อยก็ต้องออกมาเรื่อยถ้าถ้าสถานการณ์อย่างนี้กำไรน้อยกำไรยาก แต่ก็ต้องทำ

เขาก็ได้รับผลกระทบกันเยอะเหมือนกันนะใช่ครับ

ที่ทำการปรายศนีย์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
บรรยากาศตอนเช้าแปดโมงครึ่ง
ผู้ที่ได้โคต้าเนี่ยค่ะก็ไปกันคึกคักเหมือนกัน
แต่เขาก็ต้องเว้นระยะต้องตรวจอุณหภูมิ
ต้องป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าขายลอตเตอรี่เนี่ยลำบากขึ้นเยอะนะ
บางคนเขาขายข้ามจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ข้ามจังหวัดไม่ได้แล้วข้ามจังหวัดต้องกักตัว

เขาบอกว่าช่วงนี้ขาดทุนหรือเสมอตัวมีแค่นี้เลย

เขาบอกต้นทุนเขาใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์

เขาขายเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ก็พอละเจ็ดสิบสามบาทเจ็ดสิบสี่บาทอะ
ปกติหาแปดสิบยังยาก
ขายเจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบสามบาทก็มีเหรอใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นราคาต่ำสุดในรอบสองปีที่ผ่านมาเลยนะ
แต่ผู้ค้ารายย่อยที่ไม่มีโคต้าเขาก็ต้องเสี่ยงซื้อ

ขายได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีก็ต้องขยันขายให้มากขึ้น
ก็หวังว่าจะขายหมดพอมีกำไรมาเลี้ยงครอบครัว
ตลาดค้าส่งลอตเตอรี่บ้านนาหลักอำเภอวังสะพุง
งดขายลอตเตอรี่สองงวดแล้วนะคะ
เขาป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ปัญหาคือเขาข้ามจังหวัดไปขายกันใช่ไหม
พอกลับเข้ามาในพื้นที่ติดโควิดเยอะเลยเลยงดสองงวด
คือในมุมผู้ซื้ออย่างผมเองตอนนี้ยอมรับผมก็ซื้อลำบาก
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านไปไหน ออกจากบ้านมาทำงาน ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปตามศูนย์การค้าไปตลาดไปเดินไปตาม พื้นที่ต่าง

เขาไม่มาเดินเลขขายไงคะเพราะว่าก็โควิดสิบเก้า

ใช่สั่งออนไลน์กลัวไม่ได้อีกเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
ต้องเจ้าที่ไว้ใจได้ด้วยใช่ไหมต้องไว้ใจกันได้ด้วย
ท่านผู้ชมครับพูดถึงตัวเลขเนี่ยเอาดูตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะฮะ
ชีวิต มันก็ต้องเดินกันต่อไปด้วยความหวังทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะ
แม่น้ำหนึ่งนะครับแม่ค้าออนไลน์คนดังผู้ให้ตัวเลขคนดังนี่ฮะ
เธอมาแต่หัววันนะให้แนวทางสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เอาไว้นะครับ
คือเธอบอกเธอให้ ทุกงวด อะเป็นแนวทางนะแต่ต้องซื้อลอตเตอรี่นะฮะ พูดไม่ได้เลย
ลากินแบ่งรัฐบาลซื้อของรัฐบาล
เธอบอกเอาอย่างนี้แนวทางเนี่ยง่ายไม่ต้องอะไรเลยดูอย่างนี้นะ
ตั้งแต่ต้นปีเลยนะสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ เป็นต้นมาถึง งวด ล่าสุดหนึ่งสิงหาคมหกสี่ ต้องฆ่า ก่อนนะคะเพราะว่า
ทุกงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาล มีเลขเจ็ดกับเลขเก้า
มีทุกงวด เลย สรุปง่ายๆคือปี นี้ทั้งปีแม่น้ำหนึ่งบอกว่ามี เก้า งวดต่อมาม
ออกไปสิบสี่งวดทุกงวดมีเลขเจ็ดกับเลขเก้า
ส่วนงวดที่จะ ถึงนี้ แม่น้ำหนึ่งบอกว่าสิบหก สิงหาคมเธอเน้นเลย คือเลขห้ากับเลขงวดต่อมา มีเก้าอีกแล้ว งวดต่อมา มีเจ็ดอีกแล้ว
งวดนี้ไม่มีงวดไหนสักงวดเลย ที่ไม่มีเจ็ดหรือเก้า
ไม่มีสักงวดเลยที่ไม่มีเจ็ดหรือเก้า
ถ้าเจ็ดไม่มาเก้าก็จะมา ถ้าเก้าไม่มาเจ็ดก็จะมา บางทีมาคู่เลยเจ็ดกับเก้า
เพราะฉะนั้นงวดหน้าทุกคน
เฝ้าระวังเลย ไม่เจ็ดก็เก้าต้องมาให้เห็น

สลากินแบ่งรัฐบาลนะ ส่วนผู้ ที่เขา ไม่ได้ อยู่ สลากกินแบ่ง รัฐบาลอยู่ทางอีกสาย อาชีพนึงเนี่ยใช่ค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วเออเห็นที่คนนี้คอมเมนต์มา พออ่านปุ๊บอ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเห็นงวดที่แล้วแทบจะบอยคอร์ดกันเลยนะฮะ
อันนี้มีข่าวว่า พี่สุนารีรัชศรีมา

แม่น้ำสุถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีโทรศัพท์สายตรงไปหาพี่สุ
ไปขอเลขที่บ้าน ไม่ใช่

เห็นบอกได้ข่าวว่าถูกรางวัลใหญ่แล้วเก็บเงียบไม่บอกใครเลย
พี่สุตอบมาบอกไม่จริงไม่รู้ไปเอาข่าวลือมาจากไหน
วันนี้เนี่ยโอ้โหทั้งเสียงโทรศัพท์ทั้งไลน์ทั้งอะไรแบบแทบพังไปหมดนะฮะ
สายโทรศัพท์ถามกันมาตลอดนะฮะ

คือพี่สุเนี่ยบอกว่าถูกอะถูกจริง
แต่ไม่ใช่แบบสามสิบล้านหกสิบล้านอะไรเนี่ยไม่ใช่
ไม่รู้ไปลือกันยังไงที่หมู่บ้านแถวบ้านอะ
บอกว่าเขาเรียกพี่ว่าอีแหลมนะโอ้
แหลมถูกสามสิบล้านลือกันจนพี่น้องอยู่ไม่ได้
โทรมาแต่เช้าเลยตกใจหมดเลย
เขาบอกน้าแหลมถูกสามสิบล้านเหรอลูกหลานเต็มหมด

จะเป็นของคุณแม่ละมั้ง

ถูกหกเก้าเพราะว่าเป็นเลข
เลขบ้านเลขบ้านของพ่อ
ก็ฝันว่าพ่อน่ะ มาวิ่งไล่ไล่ตีแม่ในบ้านหลังนั้นน่ะหกเก้าอะ
คูณลองคูณดูก็แล้วกัน ค่ะ ครับ